ไปตามต่อกรณีหยกเยาวชนอายุสิบห้าปีนะครับ
ล่าสุดเธอปีนเข้าโรงเรียนอีกแล้วเป็นรอบที่สองครับ
คืออยากจะไปถามว่า เมื่อคืนนี้นะที่ทางโรงเรียนออกแถลงการว่า
หยกพ้นสภาพการเป็นนักเรียนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
มอบตัวแล้วจ่ายค่าเทอมแล้วค่ะทำไมผอกลับคำพูดออกมาพูดสิคะ
มันอันตรายเพราะว่าเนี่ยเอามือมาดันเอามันอันตรายเพราะเอามือมาดันเนี่ยค่ะ
ดูนะคะดันเหล็กดันเหล็ก ไม่ค่ะเมื่อกี้อยู่ในกล้องค่ะเอามือมาดันเท้าค่ะ

ไม่มีใครด่า โอ้โห

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าย้อนไปคือตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ

เธอเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

แล้วก็จะปีนรั้วเข้าไปเรียนกับเพื่อน

กระทั่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับ

หยกไม่มีสถานะเป็นนักเรียนของโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ
เนื่องจากไม่มีผู้ปกครองพามามอบตัว
ทำให้ไม่มีฐานข้อมูลในระบบว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนครับ
รวมถึงเธอไม่ปฏิบัติตามระเบียบเช่นไม่แต่งชุดนักเรียน
แล้วก็ ไม่มาเรียนตามเวลา
ล่าสุดครับหยกกับเพื่อน สามถึงสี่ คนไปที่โรงเรียน
แต่ปรากฏว่าก็เข้าโรงเรียนไม่ได้นะครับ
หยกพยายามพูดคุยกับทางโรงเรียนแต่ก็โดนปฏิเสธ
โดยอ้างว่าได้รับคำสั่งจากท่านผู้อำนวยการ
ไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่ครับแล้วก็ให้ไปอ่านแถลงการของคณะกรรมการ
สถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
จากนั้นหยกก็พยายามปีนอีกครั้งครับ
ปีนรั้วอีกครั้งหนึ่งโดยมีกลุ่มตัวแทนสมาคมผู้ปกครองและครู
มาห้ามจนมีปากเสียงกันนะครับแต่สุดท้ายหยกก็ปีนเข้าโรงเรียนไปได้
โดยหยกนะครับได้ไลฟ์ที่หน้าโรงเรียนแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
หนูก็เลยแบบอืมก็ตัดสินใจปีนคนอื่นก็จะได้เข้าด้วยปีนเข้าไปก็เขาก็ถามว่าเข้ามาได้ยังไงแล้วก็ตอนแรกเขาจะให้รออีกซึ่งแบบ
สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะก็เลยพี่ก็บอกว่าให้ไปเรียนก็ไปเรียนดีกว่า
เพราะที่เรามาเราต้องการจะเรียน
เหตุการณ์นี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็บรรดาศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเนี่ยนะครับ
เขาโพสต์ ภาพสีชมพูภาพนี้นะครับตรงกลางเห็นไหม
แสดงจุดยืนเพื่อปกป้องโรงเรียนแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์
บอกว่าหยุดนำโรงเรียนไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับ